ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กำลังจะหมดไปแล้วปีใหม่ก็กำลังจะก้าวเข้ามานะคะ
เรื่องราวของการเมืองที่อาจจะเกิดขึ้นและน่าจะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้
ติดตามพร้อมกันในเสาวิเคราะห์ตลบม่านการเมืองค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้ประเมินสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
รอบปีที่ผ่านมาไปแล้ว สัปดาห์นี้ค่ะ ตลบม่านการเมืองจะขอใช้ช่วงเวลานี้
มองไปถึงทิศทางอนาคตของการเมืองไทยที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าปีจอ

พอจะอนุมานได้ว่าถ้าทุกอย่างเป็นไปตามรถแบบ
ที่คอสชและรัฐบาลวางไว้นี่แหละครับ
ก็จะเป็นปีแห่งการชิงอำนาจ นะครับ
เพราะว่าปรากฏการณ์ที่เป็นสัญญาณให้เห็นแล้วว่า
คณะผู้ถืออำนาจรัฐอยู่ในปัจจุบันนี้
คงจะพยายามหาทางที่จะ กลับเข้าไปมีอำนาจใหม่อีกครั้ง

ถ้าการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยเกิดขึ้นตามโรดแมพนะครับ
ในขณะเดียวกันอีกฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายการเมือง
ฝ่ายการเมืองที่ถูกยึดอำนาจไปตั้งแต่ปี สองพัน

เพื่อที่จะชิงอำนาจเหมือนกันนะครับเพราะว่า
แต่ก็ยังติดขัดอยู่ตรงที่ไม่สามารถที่จะดิ้นรนทำอะไร
ตามกติกาทำ พรบพรรคการเมืองได้
เพราะถูกคุมอยู่มีล็อกอยู่
พี่ทงว่ามีไหม ก็มองอย่างนี้นะ
ว่าการเลือกตั้งเนี่ยถ้าตั้งเป้าไว้แล้ว
แต่มันมีปัจจัยอื่นประกอบด้วยนะครับ
ก็คงหลายปัจจัยพอสมควร
ปัจจัยความสงบเรียบร้อยความมั่นคงอะไรต่ออะไร
ซึ่ง จะสัญหามา เป็นเหตุผลได้นะครับ
แต่ที่แน่คือต้องเลือกตั้งหลังตุลาแน่นอน
เพราะว่ารัฐบาลนี้คงจะต้องใช้โอกาสนี้ในการวางกำลัง
การแต่งตั้ง ทหารตำรวจข้าราชการพลเรือนผู้ว่าทุกจังหวัด
ตั้งผบทบคนใหม่ ตั้งผบสูงสุดคนใหม่อะไรก็ว่าไป
เมื่อตั้งเรียบร้อยแล้วมีผลในวันที่หนึ่งตุลาแล้วนั่นแหละ
ถึงจะเห็นบรรยากาศเลือกตั้งว่าจะเกิดขึ้นได้หรือไม่
ผมไม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าจะมีนะครับ
เพราะว่าจนถึงวันนี้แล้วมันยังมีอะไร

ส่วนใหญ่เขาคิดอย่างนั้นเพราะว่าเพราะว่า
มันมีปรากฏการณ์มาตั้งแต่โน้นแล้วที่
จำคำที่อาจารย์บวรศักดิ์พูดได้ไหมที่รัฐธรรมนูล
ถูกคว่ำไปในสะพานบอกว่าเขาอยากอยู่ยาวนะครับ

สืบทอดเจตนารมณ์ของการทำงานนี้ต่อไป

ถึงจะมีเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกาหรือต้นธันวาเนี่ยนะครับ
การตั้งรัฐบาลเนี่ยก็ไม่ง่ายนัก

ที่จะเลือกตั้ง อาสุนทรขาไม่ว่าจะมีเลือกตั้งหรือไม่มีก็ตาม

ครับ วุ่นวาย

ในฐานะปีจอนะ ถ้าปีจอเนี่ย

ครับผม ถ้ายังไม่มีเลือกตั้งนะ

แล้วผู้นำก็ประกาศ ทั้งภายในทั้งกับโลกนะครับ

เขาประกาศไปแล้วหลายครั้งหลายหนเลย
ผมว่า พอถึงปีหน้ามันโตแล้วมันดุนะฮะ
คือเอาละครับผมเนี่ยค่อนข้างจะ

ผมให้น้ำหนักว่ามีนะครับ
เพราะว่ามันไม่ใช่การคืนอำนาจประชาชนแบบทั้งหมดนะครับ
มันจะต้องมันมันจะคืนอำนาจประชาชนตาม
บทเฉพาะการคือเป้าหมายเฉพาะหน้า
ส่วนบทหลักของรัฐธรรมนูลนั้นเป็นเป้าหมายต่อไป

ว่ามันวิธีเลือกตั้งประชาธิปไตยเนี่ยมัน
มันอาจจะล้าสมัยเป็นประชาธิปไตยที่มีส่วนร่วม
แต่นี่เมื่อพูดถึงประชาธิปไตยที่มีส่วนร่วมผมก็เห็นด้วย
เพราะว่ามันจะเป็นประชาธิปไตยที่ยั่งยืนเพราะว่าอำนาจเป็นของประชาชน
ส่วนร่วมนั้นต้องให้ประชาชนร่วม
จะเป็นปีชิงอำนาจหรือว่าสงครามแย่งประชาชนอะไรกันก็แล้วแต่
ก็ดีเหมือนกันครับ จะได้บอกประชาชนซะเลยว่า
คุณเป็นคนตัดสินนะครับประชาชนทั้งประเทศ
อำนาจเป็นของประชาชนในเมื่อเขาคืนมาให้ครึ่งใบเนี่ย
ก็ตัดสินมาแค่ครึ่งใบ นะฮะ ก็จะทำยังไงได้
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเต็มใบแล้ว แล้วมันก็ล้มเหลว

ผมว่าเต็มใบกับครึ่งใบเนี่ยไม่แตกต่างกันหรอก
สำคัญที่ผลเลือกตั้งนี้ว่า คราวนี้ ถ้ามี
มีปลายปีหน้าหรือต้นปีต่อไปเนี่ย ค่ะ
จะได้เห็นว่าจะพิสูจน์ว่าประชาชนนั้น นะฮะ

แข็งกับความไม่เสียของของประชาชนไหม
เพราะว่าทหารสลับกับนักการเมืองเนี่ย
ทำเสียของมาแปดสิบกว่าปีแล้ว อืมแต่ปัญหาคือเวลาจะเลือกอะไรออกมาเนี่ยก็จะมีแต่หน้าเดิมๆนั่นแหละ ล่าสุดเนี่ย

มันจะมีอะไรแปลกใหม่ล่ะ

สถานการณ์ไงสถานการณ์ใหม่
สมมติว่า เราได้ผู้นำใหม่นะ
มันก็อาจจะทำให้คนเก่าเนี่ย

แต่ถ้าเรามองไปข้างหน้าอย่างปีปีหน้าปีจอ
ปีจอปีหมาเนี่ยมันก็จะมีหลายอย่างหลายลักษณะบางทีก็น่ารักบางทีก็ดุอะไรเงี้ยนะ
ฉะนั้นในการเมืองปีหน้าก็จะออกตรงกับปีเลย
ปัจจัยมันก็จะอยู่ที่ว่าคสชเนี่ยจะทำยังไงบ้าง
อย่างหนึ่งก็คือเขาก็ต้องหานักการเมืองมาสนับสนุนเขา
ยังไงก็ต้องเข้าหา อ่าแน่นอน
เข้าหาประชาชนไม่ได้เหรอทำไมต้องเข้าหานักการเมืองเป็นกลุ่มๆอะ
ก็เข้าทั้งสองอย่าง ประชาชนก็คือผู้ลงคะแนน
นักการเมืองก็คือคนที่จะไปสมัครเขาก็ต้องเอาสองอย่าง มารวมมา มาให้มันอยู่ในกระบวนการเดียวกัน ค่ะ
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องเศรษฐกิจ
ถ้าเศรษฐกิจมันดีเนี่ย เขามีความได้เปรียบแล้วมันก็จะทำให้การเมือง ราบรื่นขึ้น
นั่นหมายถึงว่าการเลือกตั้ง ไม่ไม่ไม่น่าจะ ไม่น่าจะเลื่อนไปเกินโรดแมพแล้ว
เพราะว่านั่นแสดงว่าเขาได้เปรียบ
อีกประเด็นหนึ่งก็คือ ซึ่งมันจะสอดคล้องกันก็คือกรณีที่ ป๋าเปรม ให้ให้สติ

บอกว่า กองหนุนเนี่ย ตู่ใช้ใช้ไปเกือบหมดแล้วนะ เหลือน้อยแล้ว คิดเยอะนะ
ตรงนี้มันก็เป็นภาพสะท้อนที่ค่อนข้างชัดเจน
ว่านับแต่ยึดอำนาจตั้งรัฐบาลมาถึงวันนี้
มีศรัทธาจากหลากหลายให้ให้ให้นายกเนี่ยมาก
แต่ก็คุณก็ใช้เปลือง

เมื่อถึงวันนี้มันต้องเพิ่มขึ้น
ปรากฏว่ามันลดลงแล้วก็แทบจะหมดแล้ว
อันนี้ก็ลำบาก ลำบากในถึงสำหรับตัวนายกที่จะ เดินหน้าต่อนะ

เรื่องปัญหากฎหมายทั้งหลายเนี่ย

ถ้าจัดการไม่ดีมันก็จะเป็นปัญหา
แล้วก็ดีไม่ดีอาจจะเกิดความขัดแย้งทางการเมือง เพิ่มมากขึ้นได้
คนเราปกติเวลาอยู่นานจะต้องมีศรัทธาเพิ่มขึ้นนะ

ครับคือถ้าหากว่าอยู่ในสถานะ นะฮะของการ ทำเพื่อผู้อื่นเนี่ยนะครับ
ถ้าทำโดยเสมอหน้ากันโดยกระจายความสุขไปทั่วกัน

แต่ผู้บริหารราชการแผ่นดินนั้นตรงกันข้ามนะครับ
ยิ่งอยู่นานยิ่งมีจุดอ่อนนะครับยิ่งมีความผิดพลาดนะครับ
ความผิดพลาดนี้อาจจะไม่ได้เกิดจากตัวผู้นำเอง
แต่เป็นคือถ้าเกิดก็คือเกิดจากการผู้นำใช้คนไม่ถูกกับงานนะครับ
แล้วก็คนที่ไปรับงานไปดำเนินการเนี่ย
บางทีไปทำอะไรที่มันนอกรู่นอกทางนอกรอย
คนเขาก็ต้องมองที่ตัวหัวหน้าหัวขบวนนะครับค่ะ
เพราะฉะนั้นยิ่งอยู่นานไปเนี่ยนะครับ
ยิ่งนับถอยหลังความ ศรัทธาอะไรก็คลี่คลายลงนะครับอืม
จุดที่จะตรึงความศรัทธาให้ได้ก็คือในปีสุดท้ายของการทำงานเนี่ย
จะต้องสปีดตัวเองไปในทำในทางบวกให้มากนะครับ
อย่าให้มีข่าวคราวเรื่องการหาประโยชน์
อย่าให้มีเรื่องราวของการที่สร้างความไม่เป็นธรรมต่อสังคม
ปัญหาคือณขณะนี้เนี่ยผู้นำเองเนี่ยก็มีองค์คาพยพพร้อม
ยังไปไม่รอดเลย แล้วอีกหน่อยถ้าจะไปอยู่หัว
นั่งอยู่บนภูแล้วให้นักการเมืองคอยคุมเขาจะไหวเหรอคะ?
เราไม่รู้นะอนาคต แต่ว่ามันก็ต้องเดินไปละ
จะไหวหรือไม่ไหวเนี่ย ปีหน้าเนี่ย ก็จะเห็นความ ไหวหรือไม่ไหวมากขึ้น
นะครับ คสชสี่ปี ปีหน้า ถ้าเลยพฤษภาก็ขึ้นปีที่ห้า
ผมมองว่า รัฐธิปัตย์เนี่ย ของพลเอกประยุทธ์เนี่ย

ขาแรกก็คืออำนาจเบ็ดเสร็จของเขาล่ะ
เสถียรภาพทางอำนาจซึ่งยังแน่น
เพราะว่าถึงแม้พี่ใหญ่แต่สะบักสบอมนะ
แต่ก็ยังรักษาเสถียรภาพทางอำนาจ ให้กับรัฐบาลคสช.ไปได้
อีกขาหนึ่งคือเสถียรภาพทางศรัทธา

หยิบยก คำห่วงใยในการ
ว่าเหลือไม่มากแล้วนะ
กองหนุนเกือบหมดแล้วต้องสร้างใหม่นะ
แต่ป่าก็ยังห่วงว่า

การคืนความสุขให้ประชาชนเนี่ย

ประชาชนยังคืนไม่ได้ ผมถอดความหมายที่ป๋าพูดเนี่ย
ปีหน้ามันจะได้เห็นไง จะได้เห็นว่าอำนาจ เสถียรภาพทางอำนาจ
กับเสถียรภาพทางศรัทธานะครับ อันไหนเนี่ยมันจะยั่งยืน
แล้วก็นำพาคณะผู้มีอำนาจนี้ไปได้
มันก็ต้องฝากผู้นำประเทศ มันขึ้นอยู่กันแล้ว
พลเอกประยุทธ์นะปีหน้าเนี่ยทุกอย่างนะ
วันนี้รับปากแล้วต่อไปที่ผมจะ ไม่โมโหง่าย
จะยิ้มแย้ม อันนั้นก็เป็นเรื่องสำคัญอันหนึ่ง ยิ้มแย้มแจ่มใส ค่ะ
เพราะมันจะทำให้ภาพลักษณ์ของตัวเองเนี่ยไม่ค่อยดี
อย่างเมื่อเร็วๆนี้ก็ไป เสียงดังกับชาวบ้านอะไรเงี้ย
อันนี้ก็เป็นเรื่องอันหนึ่งที่ที่ มันทำให้เสน่ห์ของตัวเองเนี่ยลดลงไป
โดยสถานการณ์โดยโดยบุคลิกภาพตัวเอง
ถ้ามาแก้ไขตรงนี้ได้อันมันก็มันก็จะดี
ดีสำหรับตัวเขาเองแล้วก็สังคมประเทศด้วย
และอีกอันก็คือ การดำเนินการต่าง
แล้วรวมถึงการตัดสินใจอะไรมันจะต้องชัดเจนมั่นคงมากกว่าที่ผ่านมา

ต้องไปไล่เก็บการบ้านใหม่แล้ว
เรื่องปฏิรูปเรื่องอะไรมันต้องออกมาให้เห็น

ให้ประชาชนเขาได้รับรู้ร่วมกัน

แล้วก็อีกอันก็คือเรื่องเศรษฐกิจ
ถ้า คนส่วนใหญ่เนี่ย รู้สึกยิ้มแย้มแจ่มใส
บอกโอ๊ยมีเงินในกระเป๋าแล้วเนี่ย มันก็เป็นประโยชน์กับ ตัวเขาเองนะ
แต่นี่ว่าเกี่ยวกับท่าทีสำหรับนักการเมือง ซึ่งเป็นคู่แข่งแล้ววันนี้
คิดว่ามันก็ต้องเข้มข้นขึ้นนะนักการเมืองเขาก็ต้องเอ๊ะ
หนึ่งคุณคุณเอาแล้วใช่ไหมแล้วคุณก็ไม่ไม่กล้ากระโดดลงมา
ในเวทีเดียวกันสองก็หาวิธีที่จะไปตก ตกตกกุ้งในบ่อของเขาอย่างเนี้ย
ไอ้ตรงนี้มันมันค่อนข้างจะจะทำให้เกิดแรงเสียดทานสูง
ผมขอฝากไว้ ถ้าหากจะปฏิรูปคนอื่นนะ
แต่ไม่ยอมปฏิรูปพวกเดียวกันเนี่ย มันจะไม่เหลือกองหนุนเลยนะผมว่า
มันจะไม่เหลือกองหนุนเลยนะเพราะว่ามันจะไม่เหลือกองหนุนเลยนะ